ส่วนเรื่องนี้ที่นครพนมนะคะก็ดุเดือดไม่แพ้กันค่ะคุณผู้ชม
มีพลเมืองดีเขาขับรถยนต์อยู่บนถนน
จังหวะที่ขับอยู่ในหมู่บ้านเป็นพื้นที่ที่แบบเหมือนกับมีงานบุญแข่งเรือปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดฝัน
คือวัยรุ่นที่เขม่นกันไล่ยิงกัน
สุดท้ายคนที่ไม่เกี่ยวข้องเป็นนักศึกษาโดนยิงเจ็บสาหัสและเสียชีวิตดูภาพเหตุการณ์หน่อยค่ะ

โอ้ยไม่ โอ้ยเป็นผู้หญิงเหรอมู
มันแลนหนีเลยพวก ฮะเด อืม โอ้ย ผู้ชาย
คะฮันเด้มันแลนไปแล้วคือนั่นไงมันวิ่งหนีไปในซอยแล้วมือปืนวิ่งหนีไปในซอยแล้ว
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครพนมเป็นงานบุญแข่งเรือนะคะ
คนที่โดนยิงเป็นน้องนักศึกษาวัย ยี่สิบสาม ปี เธอขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในซอย
แล้วเจอกลุ่มวัยรุ่นที่เป็นอริกันสองฝ่าย
เขม่นกันไล่ยิงปืนไล่ปาระเบิดกัน
แต่นักศึกษาคนที่โดนยิงจนตายเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แต่ท้ายที่สุดกลายเป็นคนที่โอ้โหตกเป็นเหยื่อของกระสุนปืน

เรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลศรีสงคราม
จังหวัดนครพนมเขามีการจัดงานบุญแข่งเรือ
ปรากฏว่าวัยรุ่นโอ้โหนี่นี่ชุดสีดำอุกอาจมาก
วิ่งไล่ปาระเบิดไล่ยิงกันสนั่นถนนนะคะ
ประเด็นคือทราบว่าผู้เสียชีวิตที่โดนยิงตายเนี่ย
เธอคือนางสาวธิดาพรค่ะ

แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยเห็นบอกว่าเธอโดนยิงที่บริเวณ
ท้ายทอยศีรษะหนึ่งนัด
เป็นลูกกระสุนที่โดนเหมือนกับโดนลูกหลง

ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการสอบถามนายเต
นายเตเป็นเพื่อนของคนตายวัยสิบเจ็ดปี
นายเตเล่าแบบนี้ค่ะนายเตบอกว่าวันเกิดเหตุ
ตัวนายเตเหมือนกับกำลังจะขี่มอเตอร์ไซค
เพื่อไปเที่ยวงานประจำปีงานแข่งเรือนี่แหละ
ซึ่งนายเตคนนี้ผมเป็นคนขับครับพี่นักข่าว

ส่วนตรงกลางนี่มีเพื่อนอีกคนชื่อว่าน้องต้นข้าว

ผ่านไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุปรากฏว่าวัยรุ่นสักประมาณ สี่ถึงห้า คน
ไหลยิงปืนกันปลาระเบิดสนั่นหวั่นไหวเป็นระเบิดปิงปองอะค่ะ
ซึ่งพวกผมสามคนรวมทั้งคนตายเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีปัญหากัน
จากนั้นเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัดนะคะ

โดนยิงที่บริเวณท้ายถอยจนกระทั่งเหมือนกับตกลงไปที่พื้นนะคะ
อาการสาหัสก่อนจะมีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่ารุ่งเช้าเธอเสียชีวิตนะคะ
ตัวนายเตเพื่อนคนตายบอกว่ายืนยันเลยว่าผมกับเพื่อนแล้วก็คนตายเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหากับวัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อน
ท้ายที่สุดคดีนี้นะคะตำรวจก็จะมีการสืบสวน
เพื่อที่จะตามตัวกลุ่มเยาวชนผู้ต้องสงสัยสองราย
ให้มาตรวจเขม่าวดินปืนแล้วก็เดี๋ยวสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ